ตำรวจชุดราชเดชจับตายตุ๊กเคลี้ยมือปืนที่ก่อเหตุยิงตำรวจสายสืบจนอาการบาดเจ็บสาหัสค่ะ
หลังจากที่กำลังเข้าไประงับเหตุวิวาทในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ จากการตรวจสอบประวัตินะคะ

เพราะว่ามีหมายจับคดีอุกชะกันอยู่หลายคดีค่ะ

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองชุมพร

แพทย์และหน่วยกู้ภัยมูลนิธิชุมพร
เข้าตรวจสอบสภาพศพนายสมพร
สวัชชะหรือตุ๊กเคลี้ยอายุ สี่สิบแปด ปี
กลางสวนยางพาราบนเนินเขาบ้านกลุ่มเอนหมู่สิบ
ตำบลบ้านนาอำเภอเมืองชุมพร

หลังยิงต่อสู้กับตำรวจชุดราชเดช

พบศพนายสมพรนอนคว่ำหน้านะคะ
เข้าที่หน้าอกท้องชายโครงขวารวมสี่นัด
ข้างกายพบปืนจุดสามแปดตกอยู่หนึ่งกระบอก
ใกล้กันมีเปรย์สนามที่ผู้ตายใช้นอน

ภายในมีข้าวสารอาหารแห้ง

เจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองชุมพรเปิดเผยนะคะว่า
ผู้ตายเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ

ทั้งข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน

พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
ข้อหาวางเพลิงในอำเภอหลังสวน
และก่อเหตุยิงดาบตำรวจพิจิตรศรีเหมาะ

ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจเมืองชุมพรถึงเก้านัด
บริเวณร้านค้าในตำบลบางลึกอำเภอเมืองชุมพร
ในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ขณะเข้าไประงับเหตุทะเลาะวิวาส

ขณะเดียวกันพลตำรวจโทเทศาสิริวาโท
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
ได้นำกระเช้าเข้าเยี่ยมอาการดาบตำรวจพิจิตร
ที่โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์

ซึ่งอาการล่าสุดนั้นพ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ